กลับมาในช่วงนี้นะคะยังคงเกาะติดกีฬาซีเกมส์กันอยู่นะคะ

ครั้งนี้สามารถคว้ามาได้แล้วหนึ่งเหรียญทองนะคะ
จากการแข่งขันแบตมินตันประเภททีม
และเป็นการคว้าเหรียญทองสมัยที่สี่ติดต่อกันด้วย ครับ
ในฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้นักกีฬาไทยในแบตมินตันประเภททีมหญิงนะคะ
สามารถคว้าเหรียญทองได้นั่นก็คือน้องครีมบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์
แต่กว่าที่เขาจะก้าวขึ้นมาถึงวันนี้ได้
ผ่านเรื่องราวมากมายค่ะติดตามได้จากรายงานค่ะ
บรรดาแบตมินตันหญิงไทยนอกจากเมรัชนกอินทนนท์แล้ว
ครีมบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์ถือเป็นอีกหนึ่งนักแบตมินตัน
ที่ขยับเข้าไปสู่คำว่าฮีโร่
บุษนันในวัย ยี่สิบสี่ ปีลงสัมผัสซีเกมครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม
ในสี่เกมครั้งที่ยี่สิบเจ็ดที่ประเทศเมียนมาร์
ซึ่งเธอสามารถคว้าเหรียญเงินในประเภทหญิงเดียวมาได้
และในอีกสองปีต่อมาซีเกมที่สิงคโปร์
บุษนันสร้างความยอดเยี่ยมโดยการคว้าสองเหรียญทอง

พร้อมกับอีกหนึ่งเหรียญทองในประเภททีม
หากจะย้อนเส้นทางนักตบลูกขนไก่มือสิบห้าของโลก
เริ่มต้นจากการที่เธอมองเป็นกีฬาที่สร้างความสนุกสนาน

และทยอยคว้าแชมป์ในแต่ละรุ่น
ก่อนจะก้าวมาเป็นอาชีพในที่สุด
จริงแล้วจุดเริ่มต้นก็คือตีแบตเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ที่หน้าบ้านนะคะ
แล้วก็คือพอเราชอบตีแบตคุณพ่อเขาเห็นว่าเราชอบ

เขาก็เลยส่งแข่งรายการแบบเล็กอะค่ะ
แล้วก็พอดีว่าแมทแรกที่ไปแข่งเราได้ที่๓
มันก็แบบเหมือนเราก็ดีใจค่ะเป็นเด็กแล้วก็แบบได้รางวัลอะไรอย่างนี้
ก็เลยเหมือนแบบกลับมาอยากซ้อมอยากตีอีก
แล้วก็อยากพัฒนาตัวเองไปอีก
ก่อนซีเกมจะเริ่มไม่กี่สัปดาห์
ทำให้บุษนันซึ่งถูกวางให้เป็นความหวังในประเภทหญิงเดียว
จำเป็นต้องถอนตัวและอยู่ลงชิงชัยเพียงในประเภททีมหญิงเท่านั้น
และทีมสาวไทยที่มีดีกรีแชมป์สามสมัยติดต่อกันก็ไม่ทำให้แฟนลูกขนไก่ผิดหวัง
หลังทะลุเข้าไปถึงรอบชิงพบกับอินโดนีเซียแชมป์สิบสี่สมัย
สถานการณ์ในรอบชิงค่อนข้างกดดันไม่น้อยเมื่อเกมมาเสมอที่หนึ่งต่อหนึ่งคู่
ก่อนที่ครีมที่ลงแข่งขันเป็นคู่ที่สามจะสร้างจุดเปลี่ยน
เมื่อเธอสามารถโชว์ความยอดเยี่ยมเอาชนะฟิตริอานี่ไปสองต่อศูนย์เกม
ทำให้ทีมสาวไทยขึ้นนำสองต่อหนึ่งคู่ ส่งต่อให้หญิงคู่มือสองเล่นได้ง่ายขึ้น
และเป็นฝ่ายชนะอินโดนีเซียปิดเกมชนะไปสามต่อหนึ่งคู่
คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่เจ็ดได้สำเร็จและถือเป็นแชมป์สี่สมัยซ้อนได้อย่างยิ่งใหญ่
ที่สำคัญบุษนันยังทำได้ตามเป้าที่วางไว้ คือการคว้าเหรียญทองที่สี่กับซีเกมหนที่สี่
ในการลงช่วยทัพแบตมินตันไทย